สิงคโปร์ก็ได้ประกาศยกระดับมาตรการรักษาความปลอดภัยนะครับ
โดยเฉพาะการตรวจคนเข้าเมือง
หลังจากที่ทางการอินโดนีเซียควบคุมตัวผู้ต้องสงสัย หก คน
เชื่อว่ามีความเชื่อมโยงกับพลเมืองอินโดนีเซีย
ที่ไปร่วมรบกับกลุ่มติดอาวุธไอซิส
แล้วก็มีแผนที่จะก่อการร้ายในสิงคโปร์
โดยตำรวจได้เข้าควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยทั้งหมด หก คนนะครับ
เป็นชายอายุตั้งแต่ สิบเก้าถึงสี่สิบหก ปี

ซึ่งเป็นเกาะที่อยู่ใกล้กับสิงคโปร์
และสามารถนั่งเรือข้ามฝากเพื่อเดินทางไปยังสิงคโปร์ได้
รายงานอ้างเจ้าหน้าที่อินโดนีเซียนะครับว่า
ผู้ต้องสงสัยกลุ่มนี้มีแผนที่จะยิงจรวดจากเมืองบาตัม
ตำรวจอินโดนีเซียยังพบความเชื่อมโยงระหว่างผู้ต้องสงสัยกับนายบารันนาอิม
พลเมืองอินโดนีเซียที่เดินทางไปร่วมรบกับกลุ่มติดอาวุธรัฐอิสลามในอิรักและซีเรียหรือว่าไอซิส
ซึ่งทางการอินโดนีเซียเชื่อว่าเขาน่าจะเป็นผู้วางแผนก่อเหตุวินาศกรรมใจกลางกรุงจาการ์ตา
เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาด้วย
ที่ผ่านมาอินโดนีเซียต้องเผชิญกับการก่อการร้ายหลายครั้ง
จากเหตุวินาศกรรมใจกลางกรุงจักรต้าที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงต้นปีแล้ว
เมื่อต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาก็ได้เกิดเหตุคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์
เข้าไปในบริเวณสถานีตำรวจเมืองโซโลก่อนที่จะจุดระเบิด
ส่งผลให้ผู้ก่อเหตุเสียชีวิตและมีตำรวจบาดเจ็บหนึ่งนายครับ